ไปดูเรื่องของแรงงานไทยครับชุดแรกเดินทางจากอิสราเอล
ถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้ว นะครับ ค่ะ
ท่ามกลางการต้อนรับนะครับที่หน่วยงานราชการก็ไปต้อนรับ
เขาบอกบรรยากาศอบอุ่นทีเดียวนะ
นี่ครับนี่ครับโอ้โหกำลังจะลงจอดเอาล้อแตะพื้นเลย
ที่อบพยพหนีภัยสงครามมาจากกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล
เดินทางนะครับถึงท่ากัศยานานาชาติสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพ
แตะพื้น สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที
เครื่องบินลำนี้นะครับรับผู้โดยสารซึ่งเป็นแรงงานไทย สี่สิบเอ็ด คน
ทำไมเป็นสี่สิบเอ็ดอะไหนคุยกันทั้งวันบอกสิบห้า
คือสิบห้านี้ที่ลงทะเบียนกับรัฐบาลนะครับตามที่
เดี๋ยวเราจะมีรายชื่อขึ้นหน้าจอไหมฮะนะครับสิบห้าคน
ส่วนอีกยี่สิบหกคนเนี่ยเขาจ่ายสตุ้งสตังค์นะครับ
จ่ายเงินค่าตัวเดินทางกลับมาเอง
ทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานนะครับที่อพยพจากพื้นที่เสี่ยงภัยการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะครับ
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวครับรวมไปถึงหน่วยงานต่าง
แน่นอนครับงานนี้เจ้ากระทรวงการต่างประเทศนะครับ
คุณปานปรีพระหิตธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ

หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้พาแรงงานไทยนะครับที่ลงทะเบียนกับรัฐบาล สิบห้า คน
ในจำนวนนี้สี่คนนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ
ไปยังสถาบันบำราชนราดูลกระทรวงสาธารณสุข

ทั้งการบาดเจ็บทางร่างกายทั้งสภาพจิตใจ
แล้วก็จะรับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากกระทรวงแรงงาน
และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วย
สำหรับผลการคัดกรองคุณผู้ชมครับพบว่า
ทั้งสิบห้าคนนะครับก็ไม่ป่วยนะไม่ป่วย

ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนะครับ
คนที่โดนยิงเข่าอะยิงเข่ามาสนามบินไม่ได้
ขอรถทางสถานทูตให้ไปรับมาสนามบินจำได้ไหม
ที่โดนยิงเข้าเข่ากับเข้าขาน่ะ
เบื้องต้นเอ็กซาเรย์แล้วนะครับตรวจที่ฮะนี่
โจ้กรัชกร อ่านะครับก็ตรวจที่สถาบันบำราศนราดูร
ไม่เจออาการรุนแรงนะคือน่าจะถาก
ไอ้รอยบนเขาน่าจะถากแต่ว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับ
กระสุนปืนถากเนี่ยกระสุนปืนถากมันไม่ใช่หกคันล้ม

เหมือนหินกระเด็นใส่อะ อ่านั่นแหละนะครับ
แต่ว่าอาการไม่รุนแรงก็เลยไม่ได้ส่งตัวไปรักษา
ต่อที่โรงพยาบาลราชวิถีตามที่ได้วางแผนเอาไว้
แต่ว่าแค่ขนาดตอนที่แบบมานั่งแถลงข่าว
ที่ลงเครื่องมาดราม่าเยอะมากนะพี่เบิร์ต

แล้วมันก็กลายเป็นแบบหูกระแสเยอะจริงเรื่องนี้
เขานั่งจับเข่าตลอดเวลาเลยนะตอนที่ให้สัมภาษณ์
บางคนบอกแล้วเอาเขามาสัมภาษณ์ทำไม
ไม่พาเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยฮะ
คือ เขาต้องถามความประสงค์แล้วล่ะ

โดยที่ไม่รู้ชะตากรรมอะไรเลย

แรงงานทั้งหมดบอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรใช่ไหม
กายก็แข็งแรงใจก็แข็งแรงนะครับ

พมบอกว่าจัดรถส่งให้ถึงภูมิลำเนาเลย

จากการพูดคุยกับแรงงานส่วนใหญ่พบว่า

ไม่ประสงค์จะเดินทางกลับไปอิสราเอลอีก
แล้วก็ต้องการให้กระทรวงแรงงานเนี่ย
หาพื้นที่ทำงานประเทศอื่นให้

เกาหลีอย่างนี้ญี่ปุ่นอย่างนี้ออสเตรเลียอย่างนี้นะครับ
แต่ถ้าทางการอิสราเอลแจ้งว่านะครับ

บอกว่าถ้าแรงงาน ไทย ต้องการกลับไปทำงานที่อิสราเอล ตอน นี้
ก็ทำได้นะใช้สัญญาเดิมเลยนะครับ
สัญญามันอาจจะหยุดลงตั้งแต่เกิดภัยสงคราม
แต่ว่าถ้าจะไปทำงานต่อก็เอาสัญญาเดิมได้

สถานการณ์มันคงจะไม่ได้จบในวันสองวัน

ถ้าประเมินจากสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณ
แล้วตอนนี้นะครับก็ต้องดูปฏิกิริยาของโลกด้วย

ยังบอกอยู่เลยว่าสถานการณ์ยังดูน่าจะแย่ลงอยู่
ทีนี้การที่จะอพยพคนไทยอีก ห้าพัน กว่าคนเนี่ย
ต้องดูแนวทางนะว่าจะบินตรงกลับมาไทยเลย

เพื่อระยะใกล้กว่าเอาไปพักไว้ก่อน ออกไปก่อน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ

อีกหนึ่งคนเป็นชาวหนองบัวลำพูโบ้กิติพงศ์
คนนี้เนี่ยก็เดินทางกลับมาพร้อมกับแรงงานไทยนั่นแหละ
แม่ของคุณโบ้กิติพงศ์นะอยู่ที่บ้านที่หนองบัวลำพู
เปิดไทยรัฐทีวีรอดูวินาทีที่ลูกชายจะกลับมา
ส่วนคุณพ่อมารออยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วดูวินาทีที่โบ้เจอหน้าและกราบเท้าพ่อค่ะ
วินาทีที่ รอคอย
นี่ครับได้เจอคุณพ่อ
นี่ครับคุณพ่อถือโอกาส ผูกข้อมือ เป็นขวัญให้เลยนะครับ ข้อไม้ข้อมือให้คุณย่าเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับ นี่เป็น
วินาทีแห่งความดีใจเห็น ไหม ต้องผูกข้อ ไม้ผูก ข้อมือ ก่อน เออ มีผูกข้อมือ ข้อมือ เออ

กอดกันแล้วก็โอ้โหรูปเนื้อรูปตัวแบบนี้
กลับมาแล้วนะลูกกลับมาอยู่ที่บ้านเรานะ
นี่ค่ะวินาทีที่พ่อและโบ้ได้เจอหน้ากันนะคะ
ซึ่งโบ้กิติพงศ์ชัยโกอายุ ยี่สิบห้า ปี วัยเบญจเพศ
แล้วได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ
เป็นแรงงานไทยล็อตแรกชุดแรกที่เดินทางกลับมาเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วพ่อก็ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญ
ส่วนโบ้เองก็บอกนะคะบอกว่าไม่มี
คิดว่าจะไม่ได้มีโอกาสกลับมาที่เมืองไทยอีกแล้ว
ตั้งแต่วินาทีที่ได้กราบเท้าพ่อได้กอดพ่อนี่ดีใจมากๆเลยนะหลังจากนี้เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าจะทำยังไงต่อแต่ว่าตอนนี้ขอขอไปพักใจก่อน
จะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเพื่อนที่ทำอยู่ด้วยกันไปทำเป็นแรงงานเกษตรอยู่ด้วยกัน
ก็ต้องจากไปสองสามคนนะคะ
ทีนี้คุยกับคุณพ่อบ้างคุณพ่อสมาน
พ่อบอกว่าพ่อมีลูกชายสองคน
ลูกชายสองคนของพ่อไปทำงานอยู่ที่อิสราเอล
คนโตนะนะอยู่ทางตอนบนอยู่ทางเหนือก็โชคดีหน่อย
ตรงนั้นมันไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไร
ส่วนโบ้ลูกคนเล็กนี่แหละอยู่ในเขตที่มีสงคราม
แล้ววันที่ฮามาสบุกเข้ามาที่แคมป์ของลูกคนเล็กเนี่ย
เคาะห้องยิงคนไทยในแคมป์คนงาน
ตอนนั้นลูกแล้วก็เพื่อนอีกสี่คนหลบอยู่นะ
ต้องเงียบที่สุดแล้วต้องเงียบแบบไม่มีเสียง
ทีนี้ก็เลยทำให้ลูกรอดมาได้
ส่วนเพื่อนอีกหกคนที่อยู่อีกห้องนึงน่ะโอ้โห
กลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยิงเสียชีวิตทั้งหมดทั้งหกคนค่ะ
ครับ เพื่อเขาปลอดภัยจากวุดวิด
เพราะว่าหมู่แกก็เสียชีวิตไปเบิด
หมู่แกเสียชีวิตไปหกคนแกหาคนแก รอดตายมาก
แกก็ขวัญเสียอยู่ครับ
นอนนอนอยู่ดุ่มทั้งหนาหาคนลูกชายผม
แต่หกคนอยู่ด้านหลังนี่คือเขาเข้าไปยิง
เบิดทั้งหกคนเทั้งขวัญเสียเทั้งญาติลูกเป็นอันตรายนะครับ

ครับก็เสียตกใจครับ
บ่ดีใจบ่อิหยังนะก็เสีย

พ่อบอกว่าพ่อดีใจนะที่โบ้กลับมาอย่างปลอดภัย

เพราะว่าตอนนี้ลูกคนโตก็ยังอยู่ที่อิสราเอล
จุดที่ทำงานอยู่น่ะห่างจากพื้นที่สีแดงก็จริงนะ
คือห่างจุดที่มีการปะทะกันไกลอยู่เหมือนกันนะ
กิโลแม้ว่าจะได้ยินเสียงปืนดังบ้างเนี่ย
แต่ก็ยังไม่มีแรงงานชาวไทยที่ทำงานอยู่แถวนั้นนะนะ

ถามว่าพ่อแล้วแรงงานไทยที่ทำอยู่กับลูกคนโตของพ่อมีอยู่เยอะไหม
ก็อยู่กันเยอะเหมือนกันสองร้อยกว่าคน
เพราะฉะนั้นลูกคนโตของพ่อก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะกลับไทยนะคะ
เพราะว่าอยู่ไกลจากจุดที่มีการประทะ
และอีกอย่างหนึ่งเหลือสัญญาอีกเกือบสามปี
ทีนี้ก็เลยบอกว่าพ่อพ่อไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวผมทำงานเก็บตังค์ก่อนเพราะว่าเหลือสัญญาอีกเกือบสามปี
แต่ว่าด้วยความที่โบ้น้องอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดประทะใช่ไหม
น้องกลับไปก่อนดีแล้ว